จะพาท่านผู้ชมไปวัดกระซ้ายหน่อย
วัดกระซ้ายที่ล่าสุดมีผู้ชายคนหนึ่งไปผูกคอตายใต้ต้นไม้ใหญ่ที่วัดเสียชีวิต นี่เป็นภาพยามเย็นเย็นค่ำ
เสียงที่ท่านได้ยินเมื่อสักครู่เนี่ยคุณนฤทธิบุญนิ่ม
ค่ะเชือกที่คนเคยผูกคอตายยังติดอยู่บนต้นไม้อยู่เลย
คุณนฤทธิ์ไปถามชาวบ้านแถวนั้นตามต้นไม้แล้วโอ้โหมีเชือกเต็มเลย
นี่ก็เห็นไหม สารเจ้าท่งเจ้าที่สารต่าง

วัดกระซ้ายเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่ ตั้งแต่สมัย กรุงศรีอยุธยานะครับทุกผู้ชมครับ
ตามประวัติเนี่ยว่ากันว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเอกาทศรส
อยู่ในพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ค่ะ
อยู่ในพื้นที่เกาะเมืองนะฮะ ถ้าเป็นทิศเนี่ยบอกว่าอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
ใครไปเนี่ยจะเห็นเจดีเก่าแก่ตรงเนี้ยแล้วจะรู้เลยว่านี่วัดกระซ้าย
มีพระพุทธรูปให้กราบไหว้บูชามีพระจำวัดอยู่นะครับ
หลวงพ่อที่วัดยังเล่าให้ฟังเมื่อวานบอกว่าโอ้โหที่นี่อาถรรพ์เยอะ
ล่าสุดก็คือผู้ชายคนหนึ่งอายุเพิ่งยี่สิบกว่า ไปผูกคอตายใต้ต้นไม้ใหญ่แถววัดนะฮะ ใช่ค่ะ
ญาติเขาก็ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไรคาดว่าคงมีความเครียดมีสาเหตุส่วนตัวอะไรก็ว่ากันไป
นี่ค่ะนี่คือรายล่าสุดที่ผูกคอตาย
ใช่ก็มีโทรศัพท์มือถือในกระเป๋ากางเกง

ตอนที่นักข่าวเราไปทำข่าวก็ เออฆ่าตัวตายผูกคอตายใต้ต้นไม้ใหญ่ของวัดในพื้นที่พระนครศรีอยุธยา
คุยไปคุยมาชาวบ้านแถวนั้นบอกไอ้หนู นี่ศพที่สิบเอ็ดแล้วนะ เท่าที่จำได้นะ

ต้นไม้เนี่ยเต็มเลยแถวเนี้ย ผูกต้นนู้นศพต้นนู้นสองศพสามศพไม่รวมกับเสียชีวิตด้วยเหตุอื่น
บางศพ หรือหลายๆศพ สืบเนื่องมาจาก มาขุด มหาสมบัติแถวนี้
ใช่ค่ะบ้างก็เหมือนกับมาพูดจาท้าทายในพื้นที่ตรงนี้
โอ้โห พระที่วัด มีอยู่รูปหนึ่งที่ท่านเล่าให้เราฟังเมื่อวาน
หนุ่มท่านก็มาขุดหาสมบัติกับเพื่อน

เนี่ยฮะนี่ค่ะคือพระอีกวัดหนึ่งนะคะ
แต่เขาบอกว่าเคยไปขุดหาสมบัติที่วัดกระสาย

บอกว่าเพื่อนเป็นบ้าไปก็มีนะตายไปก็มีนะหลังจากไปขุดสมบัติด้วยกัน
วัดกระซ้ายนี่เป็นวัดเก่าแล้ววัดเก่าแก่แล้วตั้งแต่สมัยยุธยา
อันนี้ท่านอยู่อีกวัดหนึ่งนะฮะ

นี่ค่ะท่านโชว์ให้ดูเลยว่านี่ที่ไปขุดมา

ท่านบอกว่าเจออาถรรพ์ถึงขั้นที่ท่านต้องตัดสินใจบวชอะ

นี่ฮะคุณนฤทธบุญนิ่มเมื่อวานไปคุยมา

ตอนนี้เป็นพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์แล้วนะครับ
เจดงเจดียังอยู่ท่านไปเยี่ยมชมได้นะฮะ
เวลาไปพื้นที่เกาะเมืองอุทยานประวัติศาสตร์
พระนครศรีธุยาเนี่ยจะเจอวัดเก่าแก่เยอะแยะไปหมด

เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบงามมากอะ

บางศพเนี่ยชาวบ้านบอกว่ามาจอดรถ มานอน มาเที่ยวชมมาเยี่ยมชม
สามีก็ไปเดินดูภรรยาเปิดรถเปิดประตูนอนอยู่ดีเหมือนมีคนมาปิดประตู
แล้วมีเสียงผู้หญิงคล้ายคนต่างด้าว
พอไปถามไปถามมาอ๋อต้นไม้ต้นนี้ที่นอนอยู่เนี่ย

อันนี้เป็นเรื่องที่ ชาวบ้านคนหนึ่งเล่าให้เราฟังนะฮะ
เธอมาจอดรถแล้วก็นอนลมมันเย็นอยู่ดี
อันนี้ผู้หญิงมาเนี่ยมาไล่เสียงพูดเหมือนต่างด้าวด้วย
ถามคนแถวนั้นบอกใช่ ข้างบนเขาเคยผูกคอตาย

ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับอย่างภาพที่ท่านชมไปเมื่อสักครู่นี้
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราก็ไปดูบรรยากาศตอนกลางคืนมา
เพราะเมื่อวานไปมาครั้งนึงคุยกับชาวบ้านแถวนั้นคนที่ดูแลวัดว่าเออ
เรื่องราวความเป็นมาความอาถรรพ์ความศักดิ์สิทธิ์มันเป็นอะไรยังไง

วันนี้คุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราซึ่งไปที่วัดกระซ้ายนะครับเป็นวัดเก่าแก่ในพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์ที่พระนครศรีอยุธยาได้คุยกับคุณพี่คนนี้ฮะ ชื่อว่านางจรูนทรัพย์อายุห้าสิบสี่ปีเป็นคนงานที่มาดูแลทำความสะอาดพื้นที่วัด
พี่จรูนทรัพย์บอกว่า ล่าสุดที่มีคนผูกคอตายที่วัดแห่งนี้เป็นศพที่สิบเอ็ดเนี่ย ที่ผ่านมา หลายคนเนี่ยนะถ้าไม่ตายนะ ก็มีคนมาลองของแล้วก็ถูกเล่นงานจนไม่กล้าเข้ามายุ่งกับที่นี่อีกก็มี
อย่างพี่จรุนทรัพย์ที่เล่าให้เราฟังนะครับบอกว่าตอนแรกที่เธอมาทำงานที่นี่นะครับเคยเจอเรื่องแปลกเกิดขึ้น
ก็คือมีอยู่วันหนึ่งช่วงกลางวันนะ หลังจากที่ทำความสะอาดบริเวณโดยรอบวัด ก็หลับหลับพักผ่อนอยู่ที่ลานวัดใต้ต้นไม้
ระหว่างนั้นรู้สึกเหมือนกับมีคนเดินเข้ามาวนอยู่รอบตัวนะฮะเดินวนรอบตัวตลอดเวลาก็พยายามที่จะลืมตาขึ้นมาดูพยายามลืมตาตื่น
แต่ทำไม่ได้มันลักษณะคล้าย

อย่างนี้เลย

นอนหลับอยู่ที่ลานวัดใต้ต้นไม้
จากนั้นพี่จรูนทรัพย์บอกว่าก็ตั้งสติแล้วก็สวดมนต์สวดบทแผ่เมตตา
พอสวดเสร็จสะดุ้งตื่นขึ้นมา ซึ่งคิดว่าสิ่งที่เจอเนี่ยอาจจะเป็นวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตมาทัก
หรือมาบอกอะไรบางอย่างก็ได้ นี่ฮะ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ
มีชาวบ้านที่มาทำบุญที่วัด บอกเล่าเรื่องที่เคยเจออาถรรพ์นะครับ
บอกว่าครั้งหนึ่งมีชาวบ้านอยู่แถวนี้นะ ท่านผู้ชมคุณเขมสอน ค่ะ
ขับรถผ่านถนนเส้นตัดผ่านหน้าวัด ได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนบันเลงเพลงปี่พาด
แล้วก็วงมโหรีวงใหญ่ แล้วเสียงเนี่ย ดังลอยมาจากในวัด
ซึ่งในวัดไม่มีใครอยู่แล้วค่ะ
ชาวบ้านบอกโอ้โห ผ่านรอบเดียว คราวหน้ายอมอ้อมฮะ
มาทำงานที่ใหม่พักกลางวันเนี่ยค่ะแล้วก็หลับ
แล้วก็เหมือนกับฝัน

มาเดินรอบตัวเองอะหลายคน แล้ว ในความรู้สึกว่าพยายามจะมองก็มองไม่ได้
ก็พยายามดิ้นดิ้น นี่ก็เลยสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็แผ่เมตตาแล้วก็
พอสะดุ้งตื่นมาก็เหมือนกับความฝันอะ
บอกว่าเวลาวันพระใหญ่ จะได้ยินเสียงปีพาด ประโคมอะไรอย่างนี้ค่ะ
เล่นอยู่ที่เนี่ยค่ะกลางคืนค่ะ
ไปเข้าฝันมั่งอะไรมั่งอย่างนี้ค่ะแต่บางคนก็ไม่กล้ามา
เขาก็กลัว กลัวว่าแบบถ้ามาเอาแล้วแบบจะมีอันเป็นไปอะไรแบบนี้ค่ะ
มีอีกคนนึงนะครับที่คุณนฤทธิผู้สื่อข่าวของเราได้คุยด้วย
ก็คือตาชอบตาชอบเป็นคนงานทำความสะอาดที่วัดกระซ้ายเหมือนกันนะฮะ
เหมือนกับพี่จรูนทรัพย์เมื่อสักครู่เนี้ยแต่ตาชอบเนี่ย
เป็นคนงานทำความสะอาดวัดกระซ้ายมาตั้งแต่อายุสี่สิบห้านะ อืม
ตอนนี้เนี่ยอายุเก้าสิบแล้วนี่ฮะสี่สิบกว่าปีแล้วฮะ
อยู่ที่นี่ ตาชอบได้เล่าถึงตำนานความอาถรรพ์ของวัดกระซ้ายให้กับเราฟังนะครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการขุดสมบัติ นี่นะฮะแต่ชอบบอกว่า ค่ะ
เคยมีกลุ่มคนเข้ามาขุดกรุเพื่อหาสมบัติที่วัดกระซ้ายแล้วมันมีอาถรรพ์เกิดขึ้น
ตอนที่กำลังขุดอยู่ อยู่มันมีน้ำไหลทะลักเข้ามาในจุดที่ขุดหาสมบัติ
ไหลเข้ามาแบบอยู่ดีไหลเข้ามาได้ยังไงไหลทะลักเข้ามาแบบหาสาเหตุไม่ได้
คนพวกนี้ก็ต้องแหวกไหว้ว่ายน้ำเพื่อหาทางออกเอาชีวิตรอดคุณเขียนมาสอน
แต่พอชาวบ้านมาเจอนะ คือที่ไหว้อยู่อะไหว้บกฮะ อ้าวไม่มีน้ำเหรอ?
ไม่มีน้ำครับ คือว่ายน้ำอยู่บนพื้นดินอะ
จนเนื้อตัวถลอกปอกเปลือ อ้าว เนี่ยฮะเพราะว่ามันไม่มีน้ำท่วมอะไร
ไม่มีน้ำทะลักอะไรมาเลย มาขุดหาสมบัติ อืม
เจอน้ำทะลักเข้ามาท่วม ต้องว่ายน้ำหนีเอาตัวรอด
นี่บางคนนี่ฮะ ปีนขึ้นไปบนเจดีเพื่อหนีน้ำ
แล้วร่วงตกลงมา ซึ่งก็ไม่ได้มีน้ำ ตกลงมาตาย ไม่มีฮะ
ก็เพื่อนไหว้บกอยู่ตัวเองหนีน้ำท่วม น้ำทะลัก
วิ่งปีนขึ้นบนเจดีตกลงมาตาย ส่วนคนที่หนีไปได้
ก็เจอพวกอาถรรพ์แบบวิญญาณตามทวงให้เอาสมบัติ
เอาของมาคืนบางคนเนี่ยเสียสติไปเลยก็มีนะฮะ
หรือไม่มาหาแถวนี้มาขุดแถวนี้ก็มาจบชีวิตที่วัดแห่งนี้
ด้วยการแขวนคอตายก็มี อันนี้ตาชอบเล่าให้ฟังนะ อืม โอ้
ตาชอบอยู่ที่นี่ตั้งแต่อายุสี่สิบห้า ตอนนี้เกือบเก้าสิบแล้ว จนจะเก้าสิบ
ตาชอบเชื่อว่าหากใครคิดจะมาลองของมาท้าทายมาขุด
มาหาสมบัติมาขโมยสมบัติที่นี่ ส่วนใหญ่มีอันเป็นไปทั้งนั้น
ถ้าไม่ตายก็บ้าเสียสติ บางรายขโมยไปได้เอาออกไปได้
ก็ถูกผีตามไปหลอกไปหลอนจนต้องเอาของมาคืน
คุณนฤทธิก็ถามว่าแล้วตาตาชอบเคยเจอไหม อืม
ตาเคยเจอไหม ตาชอบบอกตาก็เคยเจอ ตาเคยเจอเหตุการณ์จริง
เข้ากับตัวเมื่อหลายปีก่อน นะวันนั้น เห็นชายสองคน
มีเรื่องชกต่อยกันแถววัด ผู้ชายคนหนึ่ง พยายามขุด
เอาของมีค่าออกไปส่วนผู้ชายอีกคนนึง ห้ามว่าอย่าเอาไป
เอาไปไม่ได้ให้วางไว้ที่เดิม แต่อีกคนก็ไม่ฟัง
จะเอาให้ได้ สุดท้ายนะตาชอบบอกว่าไม่รู้เป็นยังไงมายังไง
วันเดียวกันกับที่ชายคนที่เอาสมบัติของวัดไปเนี่ย
เอาไปวันเดียวนะคนที่เอาไปอะแล้วเพื่อนห้ามไม่ฟังเนี่ย
กลับมาที่วัดฮะ แต่กลับมาผูกคอตายที่ใต้ต้นไม้ในวัด
ก็มันยังว่านะมันแย่งกัน
อย่างก็เนี่ยอย่าเอาเนี่ยก็อย่าเอา
กูจะเอาไอ้นั่นไอ้นี่นะ
นี่เองก็บอกว่าไม่ได้แล้วของวัดเขา
แล้วไอ้คนที่แขวนนี่คือคนที่เอาสมบัติไปใช่ไหมครับ?

มีคนน้ำท่วมแล้วพยายามจะหนีแต่จริงไหว้แบบไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำจริง
คือยังไงฮะเขาพยายามยังไงฮะ

พยายามไหว้น้ำบนบกนึงอ่ะ
เป็นบ้าพูดไม่ได้ก็มี
อาถรรพ์นะสิ ตรงนั้นอาถรรพ์แน่
วัดกระซ้ายแห่งเนี้ยเขาร่ำลือกันว่ามีสมบัติเยอะอืม
คนไทยสมัยอดีตฝังเอาไว้เยอะที่นี่

คนก็เลยบางทีก็แบบอยากลองอยากพิสูจน์
หรือมาแบบอาเสี่ยงมาขุดดูกันเจอจริง

พอเจอจริงเอาจริงตายฮะ

เดี๋ยว คนที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยโอ้โหมีเรื่องราวแบบ น่าตามอีกเยอะ

แต่ว่าดูอันนี้ก่อนท่านผู้ชมมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นนะฮะ

ใช่แล้วก็มีตัวเงินตัวทองเดินตัดหน้ารถ

วันนี้ครับ ระหว่างที่ทีมข่าวของเราขับรถมาถึงวัดนะครับท่านผู้ชมครับ
จอดรถได้แป๊บเดียวนะ
ตอนที่ผู้สื่อข่าวของเราคุณนฤทธบุญนิ่มลงไปเก็บข้อมูลที่วัด
ก็มีช่างภาพมีผู้ช่วยช่างภาพนั่งรอกันอยู่ที่รถ
อยู่มีกลิ่นดอกไม้สด หอมโชยมาเข้าจมูก

ทีวีของท่านไม่มีกลิ่น ไม่สามารถรับกลิ่นได้ ค่ะ
กลิ่นแบบดอกไม้สดเลยนะแบบหอมโชยเข้ามา
คนที่อยู่ในรถเขาก็ถามกันเฮ้ยฉีดน้ำหอมมาเปล่า
เขาบอกเขาไม่ได้ฉีดกันนะโอ้โหเขาเป็นผู้ชายเขาจะไปฉีดน้ำหอมอะไร
แล้วนั่งกันมาตั้งนานมาจากกรุงเทพ ทำไมเพิ่งจะมาได้กลิ่นตอนนี้
จอดรถปุ๊บได้กลิ่นปั๊บ เนี่ยฮะ ก็ไปดูแถวนั้น
แถวที่เราจอดรถอยู่ เออมีดอกมงดอกไม้มีต้นไม้ที่ออกดอกอะไรบ้างไหม
ไม่มีเลยนะฮะ ไม่มีไม้ดอกปลูกอยู่เลย นี่ครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ ค่ะแล้วแล้วยังจะกล้าไปอีกไหมเนี่ย
ทีมข่าวเราเนี่ย โดนมาสองวันติดติดเนี่ย เนี่ย ไปเดี๋ยวต้องไปอีก
เอาละคะ มันมีเรื่องอีกนะทีมข่าวของเราก็อยู่เก็บบรรยากาศตอนค่ำนะฮะ
ให้ท่านเห็นความจริงแล้วสวยเนอะบรรยากาศตอน ค่ำคืนสวย เห็นไหม สวย ค่ะเนี่ยดูสิคะ
คืองามเลยอะ สวยนะ สวยมากนะครับ คือ ผู้คนนี้ไม่ต้องถามถึงฮะ จังหวะนี้แล้ว ค่ะ
ไปดูตอนกลางคืนหน่อยไง เออแต่เขาก็ไม่เอาเชือกออกเนอะ ก็ทิ้งไว้อย่างนั้น ใช่ อาจจะสูง
แต่เหรอแต่ก็ตัดออกได้ไงก็ คือทิ้งไว้มันก็น่ากลัวนึกออกป่ะ
แต่มันยังมีเรื่องราวที่มันน่าสะพรึงกว่านี้อีก
คุณนฤทธบุญนิ่มบอกว่ามันมีเรื่องราวที่น่าสะพรึงกว่านี้

แล้วคุณนฤทธบุญนิ่มเนี่ยคุณเข็มมาสอนรู้ไหม

คุณภาคภูมิมาแกล้งน้องตลอดเลยอะ
ไม่ได้แกล้งมันบังเอิญ